แต่ว่าข่าวแรกนี้เรามาดูเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนน
เพราะว่ามีสองพี่น้องควบกระบะ
วบเร็วเลยนะเพราะว่าจะซิ่งหนีด่านครับ
เพราะเขาก็รู้ตัวว่ารถกระบะของเขาทั้งโหลเตี้ยทั้งควันดำ
แถมยังมีตำรวจวิวอตามมาอีก
ทีนี้ไม่จอดแล้วฮะควบไกลเลยฮะ
แต่ว่าท้ายที่สุดก็เสียหลักพุ่งชนต้นไม้
ริมถนนสายนิคมอิสเทิร์นซีบอร์ดนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็เร่งปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บครับ
เร่งนำส่งโรงพยาบาลจากเหตุการณ์รถกระบะ

บริเวณริมถนนสายนิคมอิสเทิร์นซีบอร์ด
ขาเข้านิคมตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
สภาพรถพังยับเยินนะครับแล้วก็ส่งผล
ให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายสองคน

แล้วก็นายโอภาษกลางสุ่มเป็นพี่น้องกันครับ
โดยนายอภิชาติคนขับรถกระบะที่ยังพอมีสตินะ
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าเห็นตำรวจตั้งด่านอยู่ที่บ้านหนองก้างปลา
ตัวเองกลัวความผิดจึงได้ขับรถหลบหนีด้วยความเร็ว
เนื่องจากรถของเขาเป็นรถโหลดเตี้ยแล้วก็มีควันดำ
และนี่รู้ตัวนะ รู้ตัวรู้ตัว
และเห็นว่ามีตำรวจไล่ตามมาด้วย
ก่อนที่ตัวเองจะเร่งเครื่องแล้วก็รถเสียหลักครับ
พุ่งชนต้นไม้ใหญ่ริมถนนจึงทำให้ได้รับบาดเจ็บครับ
เบื้องต้นตำรวจสพบวินก็พบร่องรอยการเบรกเป็นทางยาวครับ
ซึ่งจะต้องให้ผู้บาดเจ็บทั้งสองรักษาตัวให้หายดีก่อน
ก่อนที่จะสอบสวนคนขับรถให้แน่ชัดอีกครั้ง
หลบหนีด่านตรวจเพราะสาเหตุใดกันแน่
ก่อนที่จะเอาผิดและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็ต้องตรวจค้นในรถนะฮะว่ามีสิ่งผิดกฎหมายหรือไม่นะครับ